เชอรี่เหมือนว่าเต้นไปเปิดรายการไปเลยนะคุณผู้ชม
แต่ว่าข่าวแรกของเราเนี่ยสดใสซาบซ่าจริง
สำหรับเรื่องราวหัวใจของอุ้มลักษณะแล้วก็บอลกฤษณะ
ปีแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะที่ทั้งคู่เนี่ยสารสัมพันธ์กันมา
แล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคกันมาเรื่อย
จนตอนนี้หลายคนลุ้นว่าเมื่อไหร่อุ้มลักษณะ

คุณอุ้มเองก็ลุ้นเหมือนกันนะคะว่าเมื่อไหร่
บอลกฤษณะเนี่ยจะมาคุกเข่าเตอร์ไพรส์ขอแต่งงานสักทีนึง

แต่ว่าบอลกฤษณะล่ะจ๊ะเมื่อไหร่จะพร้อม

มันต้องถามเขาอะค่ะว่าเขาพร้อมจะขอเมื่อไหร่

คืออุ้มก็ไม่ทราบว่าเมื่อไหร่อะไรยังไง
คือรู้แค่ว่าตอนนี้มันก็โอเคมีความสุขในทุกวัน

คุณพ่อคุณแม่ก็อยากให้แบบเป็นฝั่งเป็นฝาไป

เราก็แอบลุ้นเพราะว่าเขาแบบ
ไม่ให้เช็คโทรศัพท์ห้ามยุ่งห้ามอะไรอย่างนี้ค่ะ
พ่อคุณแม่อุ้มไม่ใช่คนที่จะต้องแบบตัดสินคน
จากว่าเคยมีลูกมาแล้วเคยแต่งงานมาแล้ว

แต่ว่าอนาคตเราก็บอกไม่ได้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น
เอาเป็นแค่ว่าทุกวันนี้ยังโอเคดีอยู่ค่ะ
เห็นไหมคนเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาไม่ใช้ชีวิตอยู่กับอดีต
ใช้ชีวิตอยู่กับอนาคตแต่เขาใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน
ถ้าปัจจุบันโอเคชีวิตก็โอเคลงตัวนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ก็รอว่าเมื่อไหร่บอลกฤษณาจะมาคุกเข่าเตอร์ไพรส์

ใช่แล้วค่ะคบกันมาหนักแน่นมั่นคงแบบนี้นะคะ
เชื่อว่าข่าวดีคงจะตามมาเร็วอย่างแน่นอนนะคะ